โดยค้านการประกันตัวส่วนเจ้าตัวนั้นยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ
มาสอบประคำที่สนวังทองหลางตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
แต่ว่าเจ้าตัวนั้นยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาว่าเรื่องของที่โดนข้อหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันค้ามนุษย์รวม สิบสาม ข้อหา
โดยการฝากขังวันนี้พนักงานสอบสวนจะคัดค้านการประกันตัวครับ
เนื่องจากว่าข้อหานั้นมีอัตราโทษที่สูง
ส่วนการพิจารณาคดีนี้นำเป็นคดีพิเศษ
พันธุ์ตำรวจโทสุพัฒน์ธรรมธนารักษ์ผู้อำนวยการกองคดีมนุษย์ค้ามนุษย์นะฮะระบุว่า
และในขั้นตอนขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการทางธุรการในการลงเลขคดีพิเศษครับ
ซึ่งเมื่อเสร็จสิ้นขั้นตอนดังกล่าวนะครับ
เพื่อรับสำนวนคดีทั้งหมดไปครับ
ส่วนการสอบสวนนางสาวสะสิทรขนาดนี้
ดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายเรื่องของการฝากขังไปก่อน
และตัวนางสาวสะสิทรยังถูกคุมตัวอยู่

รวมไปถึงผลการตรวจมวลกระดูกของเหยื่อเยาวชน
อายุต่ำกว่าสิบแปดปีด้วยเช่นเดียวกัน